คุณผู้ชมได้ฟังเฮดไลน์ข่าวสุดท้าย

เพราะว่ามีน้องนักศึกษาสาวเขามาโพสต์เตือนภัยนะคะ
หลังจากซื้อปลาหมึกมากินในช่วงเทศกาลปีใหม่

แต่ปรากฏว่าตอนที่กำลังจะเอามาปรุงอาหาร
คุณปลาหมึกที่ซื้อมามันเป็นปลาหมึกบลูริง
ถามว่าปลาหมึกบูริงแล้วไงอะ

แต่ถ้าเกิดว่าคนรู้จักเนี่ยพังงะนะคะ
เพราะปลาหมึกบลูริงเนี่ยมันมีพิษร้ายแรงกว่างูเห่าถึงยี่สิบเท่า
แปลว่าคุณกินแล้วคุณตายอย่างเดียว
งูเห่าฉกยังต้องรีบไปหาหมอ
อันนี้กินเข้าไปต้องไปหาหมอไหม
นั่นสิคะคุณผู้ชมเรื่องราวนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเตือนภัยข่าวแรก
สำหรับข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะ
ในกลุ่มตากซิตี้พร้อมกับข้อความระบุว่า
สวัสดีค่ะพอดีซื้อปลาหมึกในร้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดตาก
หากใครพบเห็นหมึกชนิดนี้ไม่ควรรับประทานนะคะ
หึกชนิดนี้ชื่อว่าหมึกบลูริง
ของมันอันตรายถึงชีวิตปีใหม่นี้ระวังกันด้วยนะคะ
ปลไม่ได้มีเจตนาทำให้ร้านเสียหาย
แต่โพสต์เพื่อเตือนให้คนซื้อสังเกตในการเลือกซื้อสินค้าค่ะ
ภายหลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปนะคะแน่นอน
มันคือปัจจัยสี่ของเราเรื่องของอาหารการกิน
คนให้ความสนใจเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะลงพื้นที่
ไปพบกับเจ้าของโพสต์ไปพูดคุยกับเธอ
ชื่อว่านางสาวสิริรัตนแสงสีอายุยี่สิบสองปี
เป็นนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการเกษตร
สาขาวิชาพืชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล

นี่ไงเพราะน้องเป็นนักศึกษา
แล้วสาขาที่น้องเรียนคือคณะวิทยาศาสตร์ด้วย
แน่นอนน้องก็อาจจะได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับชีววิทยา
รู้จักพืชรู้จักสัตว์ที่มันมีอันตราย
โชคดีมากคนที่เจอเป็นน้องนักศึกษาที่เขามีความรู้
คุณคิดดูนะถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีความรู้
แล้วเขาไปทานแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น

เล่าต่อบอกว่า วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
เธอกลับบ้านไปฉลองช่วงเทศกาลปีใหม่ที่บ้านเกิดจังหวัดตาก
คือน้องเรียนพิศนุโลกกลับบ้านไปช่วงปีใหม่ที่จังหวัดตาก
กะว่าแหมไปสนุกสนานนะคะไปฉลองเทศกาลปีใหม่
แวะไปซื้ออาหารมารับประทานที่ร้านอาหารทะเลแห่งหนึ่งในตัวเมือง
เลือกซื้อปลาหมึกมาประมาณสักสิบตัว
คิดเป็นเงินจำนวน๑๘๐บาทแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้เอกใจอะไร
กระทั่งนำปลาหมึกกลับมาประกอบอาหารช่วงเย็น
แล้วก็ล้างทำความสะอาดเอาไส้ปลาหมึกออก
ไปพบว่า เนี่ยอันนี้เป็นปลาหมึกทั่วไปนะคะ
ไปพบว่ามีปลาหมึกอยู่ตัวหนึ่งมันมีความผิดปกติ
คือตามตัวเนี่ยมันมีจุดวงแหวนสีน้ำเงินคล้ายกับปลาหมึกพิษสายวงน้ำเงิน
เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือปลาหมึกพิษสายวงน้ำเงิน
น้องบอกว่าน้องเป็นคนชอบดูสารคดีมีโอกาสได้เรียนมาด้วย
มีพิษรุนแรงกว่างูเห่ายี่สิบเท่า
น้องก็เลยเอามาโพสต์เตือนภัยขอบคุณน้องมาก
ที่กล้าหารมาโพสต์เตือนให้เราได้รู้ให้เราได้เรียนรู้กันด้วย

ถ้าเกิดว่าไม่มีข่าวนี้ออกมาเผลอที่ฉันเห็นเนี่ยอาจจะทานก็ได้

ล้างล้างปลาหมึกอะค่ะก็มันต้องเอาแบบเหมือนไส้ปลาหมึกออกอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็ล้างไปแล้วตัวสีของที่เจอค่ะมันผิดปกติ

หนูก็เฮ้ยเหมือนที่ดูในสารคดีเลยเหมือนในข่าวเลยอะไรอย่างนี้

แล้วก็เหมือนเหมือนใช่อะหนูก็เลยโอเคงั้นงั้นถ่ายแล้วก็โพสต์
เพราะว่าตอนที่หนูซื้อไปมันเหลือแค่นิดเดียวแล้ว
แต่ก่อนหน้านี้หนูไม่รู้ว่าแบบใครจะซื้อไปก่อนหรือเปล่า
ก็เลยโพสต์เตือนในเพจจังหวัดอะค่ะ
แต่หนูว่าไม่ได้ติดความหรือเอาความอะไรเขานะคะ
แต่ก็บอกเขาว่าก็ช่วยแบบตรวจสอบนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
หลังจากที่น้องโพสต์ออกมาเตือน
มาให้คุณผู้ชมได้ดูเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ชื่อในภาษาไทยของเขาคือหมึกสายวงน้ำเงิน
มีพิษผสมอยู่ในน้ำลายค่ะ
มีความร้ายแรงมากร้ายแรงกว่างูเห่ายี่สิบเท่า
คนที่ถูกกัดตายได้ภายใน สองถึงสาม นาทีเท่านั้นเอง
และตัวของมันตัวเดียวพิษของมันซึ่งอยู่ในตัวเดียว
สามารถฆ่าคนได้ถึง ยี่สิบหก คนในคราวเดียวกัน
คุณสุภาษารา ถ้าสมโชคดีมากที่เราได้อ่านข่าวนี้ด้วยนะ

ใครที่ชอบดำน้ำเอาสายดำน้ำดูไว้ด้วยนะมัน
เป็นพิษชนิดเดียวกับปลาปักเป้า
หายใจไม่ออกเพราะว่ากล้ามเนื้อกระบังลมและหน้าอกไม่ทำงาน
ซึ่งนี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตนะคะ
เป็นหนึ่งในสัตว์น้ำที่มีพิษร้ายแรงมากที่สุด
ชนิดหนึ่งของโลกเลยติดอันดับโลกเลยพิษของเขา
ขอฝากเตือนไปถึงผู้บริโภคให้เพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ
ถ้าพบหมึกลักษณะนี้
ให้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบทันทีหาแนวทางป้องกัน
และคาดว่าหมึกพิษชนิดนี้อาจจะหลุดมากับหมึกทั่วไป
ที่ชาวประมงเขาไปออกเรือแล้วก็จับมาขายตามท้องตลาดนะคะ
แต่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็บอกว่าเจอได้น้อย
แต่อาจจะเจอไงคำว่าอาจจะนี่แหละ
คุณผู้ชมต้องระมัดระวังตัวเอง ค่ะ มันมีความเป็นไปได้
หมึกชนิดนี้พบได้ทั้งในอ่าวไทยและทะเลอันดามัน

สังเกตให้ดีนะคะหลังจากนี้นะคะ